คุณผู้ชมมาต่ออีกหนึ่งเรื่องหนึ่งคดีดังสำคัญนะครับ

อีกคนหนึ่งที่เป็นพยานฝ่ายครูปรีชาที่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเล่นใหญ่ไฟกระพริบมาก โอ้ โห ใช่บอกว่าโอ้โหเป็น พยานคน สำคัญเลย ถ้าคนนี้นี่มีน้ำหนักมากนี่เผลอๆคดี พลิกเขาว่ากันอย่าง นี้เลย เออ อืม ก็คือใน แผน นะก่อนหน้านี้ไปยื่นฟ้องเอาผิดกับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็ผู้บัญชาการ ผู้บังคับการกองปราบสุดท้ายยื่นคำร้องขอถอนฟ้องแล้วครับ
นายธนุกรเหลืองใหม่เอียมหรือว่าในแผน
พร้อมด้วยนายสุกิตภูลศรีเกษมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
เดินทางมาที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องในคดีที่เคยยื่นฟ้องพลตำรวจโท
ธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และพลตำรวจตรีมัยตรีสิมเฉิดผู้บังคับการปราบราม
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
และความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม
โดยใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งโดยมิชอบ
เพื่อแกล้งให้บุคคลนั้นรับโทษตามมาตราสอง๐
ที่เป็นบทโทษหนักสุดนะฮะจำคุกตั้งแต่๑๒๐ปี
จากกรณีออกหมายเรียกให้ไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งข้อหาในเวลากระชั้นชิด
หรือออกหมายเรียกเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม
โดยให้ไปพบในวันที่ สิบห้า มีนาคม
และกรณีการกล่าวหาว่าเปลี่ยนคำให้การพยาน
เรื่องบุคคลเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนสามสิบล้านบาทครับ
ในแผนบอกว่าวันนี้ไปยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับการปราบราม

ก่อนหน้านี้เนี่ยตกใจกลัวครับ
เขาตกใจกลัวต่อการสอบประคำครั้งแรก
และหลังจากนั้นก็มีสื่อนำเสนอข่าวว่า

แต่ภายหลังจากการเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา

ก็ชี้แจงถึงการทำงานทำหน้าที่
แล้วก็ไม่ได้มีสาระสำคัญที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี
สุดท้ายก็เลยเดินทางไปถอนฟองครับ

ตามที่สื่อมวลชนลงข่าวลงอะไรกันเนี่ย

จากประสบการณ์ที่เคยโดนสอบสวนมาด้วย

ก็เลยมาทำเรื่องฟ้องท่านอยู่

สุกิตแต่ผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่อะ

มันไม่ได้เป็นตามที่ว่าเราท่านก็มาดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่าไม่มีสาระอะไรที่จะต้องฟ้องท่าน
ก็เลยเดินทางมา ถอนฟ้องให้ในวันนี้ครับ
เอาจริงถ้าเราพูดตามภาษาชาวบ้านนะแปลกเหมือนกันนะกลัวก็เลยฟ้อง
อย่างนี้เหรอฮะ ก็เป็นคนกลัวที่ค่อนข้างมีความกล้าเหมือนกัน

คืออาจจะเป็นคือมองว่าเป็นการป้องกันตัวไง
สุดท้ายก็ถอนฟ้องเพราะว่าก็ไม่ได้ถูกจับหรือว่าไปถูกปฏิบัติไม่ดี
จึงเข้าไปยื่นคำขอถอนฟ้อง

ตั้งใจจะเดินหน้าเอาผิดแต่กลับมาถอนฟ้อง

เอาผิดกับเจ้าของเพจดัง

สุดท้ายจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ